สนับสนุนโดยทิฟฟี่แผงสีเขียวทิฟฟี่อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่ไม่ต้องอาศัยความสามารถพิเศษใดเพียงตอบคำถามให้ถูกสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
เกมต่อ
สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต
เกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับเวลาที่คนเราดวงตก
เราจะอยู่ในภาวะที่เหมือนกับเคาะซ้ำกรรมซัด
เรื่องร้ายก็จะเรียงหน้าเข้ามาอย่างต่อเนื่อง
ไม่ให้เราตั้งตัวได้ทันประดังประเด็นกันเข้ามา
เมื่อรู้ตัวอีกทีเนี่ยนะครับเราอาจจะเหมือนรู้สึกว่า
ตัวของเรายืนอยู่บนหน้าผาแล้วอยากจะกระโดดลงมาให้มันจบไปซะ
ครอบครัวที่มาจากจังหวัดบุรีรำในวันนี้ก็เช่นกันครับ
ชมเรื่องราวชีวิตของพวกเขาพร้อมกันเลยครับ
ถ้ามีเงินก็อยากมาทำบ้านให้ดูดีกว่าเดิม ให้กันฝนกันแดดกันหนาวได้ก็พอ
ค่ะ เมื่อต้นเดือนพฤษภา ดิฉันและแฟนได้ไปทำงานที่สวนมะม่วง ที่จังหวัดขอนแก่น
ด้วยความจำเป็นเราจึงต้องทิ้งลูกให้อยู่ด้วยกันสองคนทำงานอยู่สักหนึ่งอาทิตย์ค่ะ
แล้วอยู่ๆมาน้องนาก็โทรหาบอกคุณแม่ว่าไม่สบาย
หนูแน่นหน้าอก แล้วตัวหนูผื่นขึ้นเต็มตัวเลย หนูจะไปหาหมอ
เขาบอกเขาไม่ไหวเขาไปเขาก็เลยขี่รถไปหาหมอไปกับน้องสองคน
เพราะว่ามันเริ่มลามเข้ามาในตามันปวดมาก
น้องนันอยู่กับพี่นายอยู่ที่โรงพยาบาลตอนนี้พี่นายอยู่ในห้องฉุกเฉินนะ
แล้วพี่นาตัวบวมหมดเลยพี่นาหายใจไม่ออก
ตอนนั้นคุณแม่มีอาการตกใจมากค่ะยอมรับว่าตกใจมากช็อกมาก

ฝนตกแรงมาก ทั้งฟ้าลงทั้งฝนลง ลมก็แรงครับ
ตอนนั้นบรรยากาศน่ากลัวมากค่ะ ตอนนั้นหลังคาเปิดเลยค่ะ
พ่อก็รีบดึงมือแม่แล้วก็อุ้มเอาน้องนันน่ะ
วิ่งออกมาซุกข้างนอกหาที่หลบ หลังคายกปลิว
หลังคาจากบ้านหลังที่ผมอยู่มันก็หลุดออกไปไปตกอยู่ที่ ข้างตรงพวกผมยืนหลบภัยอยู่ครับ
กลัวกลัวเมียเป็นอะไรกลัวลูกเป็นอะไร

กำซัด ถามว่าน้อยใจตัวเองไหมเรากอดคอกันร้องไห้ทั้งพ่อทั้งแม่แล้วก็ลูก
พอฝนหยุดออกมาดูสภาพบ้านก็
กำแพงก็จะพังครับ ไม้ก็จะหัก หลังคามันหลุดไปแล้ว
หลังจากนั้นเราก็ไปหาน้องที่โรงพยาบาล
ก็ไปอาศัยนอนที่โรงพยาบาลเพราะว่าไม่มีที่จะนอน
คิดไปมากมายค่ะตอนนั้นปวด ในสมองคิดมาก
ปวดหัวมากแล้วก็สับสนมาก ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นชีวิตยังไง
คิดหาวิธี เห็นสังกะสีก็เลยเอามาตีเล้าไก่
มาอ้อมเล้าไก่ เพื่อว่า เพื่อจะอยู่ เพื่อจะอยู่

ตอนที่ผมดัดแปลงเล้าไก่เป็นบ้านเณรก็มาช่วย
ช่วยทุกอย่างครับจับสังกษี แล้วก็ตีสังกษีช่วยพ่อ

เหตุผลที่มาบวชที่บ้านยากจน ไม่มีเงินส่งเสียให้เรียน
ก็เลยไปบวชเรียน ตอนเห็นสภาพบ้านพัง
ก็มาช่วยเก็บสังกษีเก็บไม้เก็บของที่ใช้ได้
เก็บไว้อะไรที่ใช้ไม่ได้ก็เก็บทิ้งไป
ลำบากค่ะ เพราะว่ามันแออัดหนึ่งยุงเยอะสองไรเยอะ
เพราะมันเป็นที่ที่เลี้ยงไก่ เวลาฝนตกจะนอนไม่ได้หรอกค่ะ
เปียกหมดเลยต้องนั่งรองน้ำกันจนฝนหยุด

ก็เวลามีลมแรงๆก็ กลัวว่าถ้ามาอีกแล้ว
ตรงที่คอกไก่มันปลิวอีกก็ไม่รู้จะไปอยู่กันตรงไหนค่ะ
ไม่อยากอยู่แล้วไก่ หนูกลัวฟ้าร้องค่ะ

ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะให้ลูกสุขสบายกว่านี้ค่ะ
พอร์ตกับแฟนจึงตัดสินใจลาออกจากสวนมะม่วง

ต่อไปนี้เราจะไม่ทิ้งลูกไปไหนอีกแล้วค่ะ

ใครจ้างไปทำอะไรก็ไปทุกอย่างค่ะ

รับจ้างทำงานก่อสร้าง
เวลาในวันหยุด เสาร์อาทิตย์ของน้องนันกับน้องนา

น้องนันกับน้องนาเขาก็จะเป็นคนไปขายข้าวโพด
แบ่งเบาภาระแม่ทั้งๆที่เขา ไม่สบายไม่แข็งแรง
ความรู้สึกของขอดเวลาเห็นขอดเห็นน้องไปขายข้าวโพด

แล้วก็โทษว่า ทำไมเราต้องปล่อยให้ลูกมาลำบากอย่างนี้
ทั้งๆที่ลูกเราเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง
แต่เขาก็ยังขยันที่จะช่วยแม่ทำมาหากิน

ช่วยพ่อแม่บ้างก็ทำไม่ค่อยได้

แม่เป็นโรคซึมเศร้าก็ รู้สึก เหมือน ทำไมเป็นแบบนี้
ก็เข้าไปปลอบแม่ว่าไม่ต้องคิดมากหรอก เดี๋ยววันหน้าก็เป็นของเราค่ะ
เขาเคยเศร้าจนคิดจะฆ่าตัวตายแต่ผมก็ปลอบใจไว้
ว่าไม่ไม่ต้องทำเพราะว่า สงสารลูก
ลูกอยู่ด้วยกัน เดี๋ยวจะไม่มีคนดูแล
ก็พยายามปลอบใจไม่ให้คิดแกคิดอะไรมากนะครับ

ก็ถ้ามีเงินก็อยากมาทำบ้าน

ดูดีกว่าเดิมให้กันฝนกันแดดกันหนาวได้ก็พอ
ไม่ต้อง หรูหราอะไรมาก
เพื่อให้อยู่กันได้เป็นแบบครอบครัวอยู่กันพร้อมหน้า

กับครอบครัวของพี่ขอดจากบุรีรำ
ครอบครัวนี้ต้องทนทุกข์อยู่กับความลำบาก
ตอนนี้ต้องอาศัยอยู่ในล้าวไก่

ขอดมีลูกทั้งหมดสามคนค่ะ
ผู้ชายคนโตนี้บวชเรียนเป็นนักธรรมโทแล้ว
แล้วก็มีน้องนาอายุ สิบห้า ปีอยู่ม สาม แล้วก็น้องนันอายุ ห้า ขวบอยู่อนุบาลสองค่ะ

น้องเนนบวชมาสี่พรรษาแล้วค่ะ
ทำไมเขาตัดสินใจไปบวชล่ะครับ
ทีแรกเขาก็เรียนทางโลกแล้วพ่อแม่ไม่มีเงินส่งเสีย

แล้วก็ตัดสินใจไปเปิดเรือนเพื่อแบ่งเบาภาระทางครอบครัว
โถสาธุอนุโมทนาบุญด้วย
พี่ขอดกับพี่น้อยตอนนี้ทำงานด้วยกันมาตลอดทำ

ก็ทำหลายอย่างค่ะตั้งแต่ค้าขาย
เผาถ่านแล้วก็รับจ้างทั่วไป

คอร์ดกับสามีจะเป็นคนที่สู้ชีวิตมาตลอด
ไม่ใช่ว่าเราจะเป็นคนที่งอมืองอเท้า

งานที่บริสุทธิ์และสุจริตเราทำ

แต่ยิ่งทำก็ยิ่งเหนื่อย

ยังอยู่ในร้าวไก่ ค่ะ ตอนนั้นลูกเนนก็มาช่วยด้วย หลังจากที่เกิดพายุครั้ง
คิดมาก ตอนนี้โรคซึมเศร้าเนี่ยได้ไปหาหมอปรึกษาไหมฮะ ไปหาหมอแล้วก็รับยากินเป็น
จำขาดยาไม่ได้ค่ะ ถ้าขาดยาจะ
เป็นคนที่ เป็นคนสองบุคลิกอะค่ะเหมือน

ไปเลยคุ้มดีคุ้มร้ายว่างั้นใช่ค่ะ คือต้อง
ยาตลอด เห็นบอกว่าพี่ขอดเคย
คิดสั้นเหรอครับ ค่ะ คิดว่าไม่รู้จะสู้ไปทำ
ทำอะไรก็
ไม่ประสบผลสำเร็จทำลงทุนขายของ
มีแต่ขาดทุน มันท้อ บางทีมันท้อ แบบจะนอน

เคยกินยานอนหลับกับยาคลายเครียดเนี่ย

แม่ก็ลุกไม่ขึ้นก็เลย

พี่น้อยห่วงผู้หญิงคนนี้แค่ไหนครับ

ขนาดพังหมดเลย

เงินเก็บที่มีตลอดชีวิตของพวกเรา
มากที่สุดในชีวิตแล้วก็เลยเอามาสร้างบ้าน

เงินก้อนนี้ที่บอกว่ามากที่สุดในชีวิตนั้นเท่าไหร่ครับ

หลังจากกลับมาจากโรงพยาบาลแล้วลูก

รู้สึกสงสารพ่อแม่
เพราะว่าพ่อกับแม่เป็นคนทำเองทำมากับมือ

นั่นคือสมบัติจากใจที่พ่อแม่มีให้เท่านั้น
ที่เราได้เติบโตมาใช่ไหมลูก

ห่วงเรื่องสุขภาพเขาด้วยเพราะเขาไม่แข็งแรง

แล้วอาการป่วยของน้องมันเป็นยังไงครับ

จะเหนื่อย หันใจไม่สะดวก
แล้วก็เจ็บที่หัวใจหนังตาตก

เห็นบอกว่าหนูก็ป่วยเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง

เป็นมาตั้งแต่อายุหกเจ็ดขวบค่ะ หกเจ็ด
เห็นบอกว่าป่วยขนาดนี้นะ

ค่ะ สอบได้ที่สอง

คุณครูชอบส่งหนูเข้าประกวดอยู่เรื่อยเหรอลูก

นี่คือผลงานของน้องนะครับ

ภาพในยุคอนาคตของประเทศไทยค่ะ
ภาพไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ ในอนาคตค่ะ

ที่อันนี้ก็เป็นครั้งแรกของน้องเหมือนกันนะฮะ

ชื่อลุงชายา

ขอดมาในเกมต่อชีวิต

หมายของเราคืออยากจะไปต่อชีวิตในเรื่องไหนก่อนครับ

มันลำบากมากแค่ไหนครับกับการใช้ชีวิตในร้าวไก่

ไม่เคยนอนวันไหนที่จะให้หลับสนิทได้เลย
เพราะว่ากลัวทั้งตะขาบ

กลัวเขากลัวจะมาต่อยลูกกัดลูก
ก็คือตัวเรายังพอหลบเลี่ยงได้
แต่เด็กเนอะบางทีเราก็ห่วง
เข้าใจว่าอกพ่ออกแม่นะครับ
เพราะฉะนั้นที่พี่ขอดและพี่น้อยมาในวันนี้นะฮะ
วิกฤตที่เกิดขึ้นนั่นก็คือเรื่องบ้าน
เป็นเรื่องที่สำคัญมากที่สุดในตอนนี้
ก็ขอให้โชคดีนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้นะพี่ขอดนะ

พวกเราทุกคนรวมทั้งคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านด้วย
เอาใจช่วยพี่ขอดและพี่น้อยและครอบครัวอยู่นะครับ
สู้นะขอให้โชคดีครับ

ถึงจะมีคนกล่าวไว้ว่าเงินซื้อทุกอย่างไม่ได้

และการที่จะได้เงินมาแก้ปัญหานั้น

เหมือนกับครอบครัวของพี่ขอดในวันนี้นะครับ
มาเอาใจช่วยครอบครัวของพี่ขอด
กับการตอบคำถามให้ถูกสี่ข้อ
เพื่อที่จะคว้าเงินทุนสูงสุด

จะได้หรือไม่ได้ในช่วงหน้ากับเกมต่อชีวิตครับ

ถ้าเป็นตัวหนูเลือกเองหนูจะเลือกเรื่องอะไร

โบราณสถานปางกู่สวนแตงคือภาพใด